คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่มีคนขับรถเก่ง
ชนรถจักรยานทำให้เป็นเหตุมีผู้เสียชีวิตสองคน

และผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดชุมพร
ตำรวจนั้นสามารถติดตามตัวจับกลุ่มมาได้
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุรับสารภาพแล้วนะครับว่า
ก่อนก่อเหตุนั้นเสพยาบ้าและดื่มเบียร์
ทำให้หลับในและเกิดเหตุรถชนกับรถจักรยานครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นแถลงผลการจับกุมนาย
อภิชาติแสงการอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
หลังจากขับรถเก๋งพุ่งชนกับรถจักรยานสองคัน
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าคืนก่อนเกิดเหตุ

เช้าวันต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ก็ไปซื้อเบียร์ดื่มบริเวณบึงหนองโคตร
จากนั้นขับรถออกไปหาเพื่อนเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็หลับใน
ทำให้รถที่ขับมาด้วยความเร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พุ่งชนกับจักรยานสองคัน
จากนั้นตัวเองก็โทรศัพท์เรียกเพื่อนนะครับ
ให้พาไปที่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ก่อนจะหลบหนีไปหาญาติที่ชุมพรครับ

มีญาติของเด็กหญิงอายุสองขวบที่เสียชีวิต

แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เกิดเหตุรุนแรงครับ
จากนั้นได้นำพยานสามคนไปชี้ตัวผู้ต้องหา
ทั้งหมดต่างชี้ตัวนายอภิชาติ
และยืนยันว่าเป็นคนขับรถเก๋งชนจักรยานจริง
ที่เก็บจากรถยนต์ในที่เกิดเหตุนะครับ
รอผลการตรวจเพื่อนำไปประกอบสำนวน
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาส่งศาลจังหวัดขอนแก่นฝากขัง

เนื่องจากว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
คือขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และขับรถขณะเมาสุรารวมถึงข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะครับ